กระแสข่าวทางโลกออนไลน์ในทุกวันนี้มีมากมายหลายข่าวนะครับ
ข่าวการโจมตีกันทางด้านการเมืองเองก็มีเยอะครับ
วันนี้มีกรณีเกิดขึ้นอีกหนึ่งกรณีที่สำคัญก็คือ
มีศิลปินดาราโดยเฉพาะดารานักร้องชื่อดังอย่างทาทายัง
เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในการแสดงความคิดเห็นด้วย
ติดตามจากรายงานครับ ทาทายังกลายเป็นคำฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดทั้งวันนี้
แต่ยังมีศิลปินดาราอีกหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์
พร้อมด้วยแฮสแท็กออกแนวเหยียดและเห็นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นพุทธธิดา พีชพีชพล
รวมไปถึงสามีของทาทายังเองที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า
ร่วมลงขันกระทั่งมีคนไม่พอใจ
และเห็นว่านี่คือการบูลลี่กลั่นแกล้งคนอื่น
และบ้างก็ว่าเป็นการสนับสนุนการใช้ความรุนแรง
อีกทั้งตาทายังยังถูกขุดคำให้สัมภาษณ์เมื่อปีที่ผ่านมา
ที่บอกว่าการบูลลี่เป็นสิ่งที่คนกระทำควรรู้สึกอาย
ที่เอาความเกลียดมาสร้างเป็นกระแสอีกด้วย
ล่าสุดอมิตาทาทายังโพสต์ชี้แจง
ขอโทษที่ไม่คิดไตรตรองให้รอบครอบก่อนแสดงความเห็น
ยืนยันไม่มีเจตนาสนับสนุนความรุนแรง
ขณะที่เหล่านักการเมืองคนการเมืองที่ไม่ยอมตกกระแส
นายสมบัติบุญงามอนงหรือบอกรายจุด

ว่าการโพสต์ของศิลปินสาวพร้อมด้วยแฮชแท็กฝากด้วยนะคะ
คือการอนุญาตให้ใช้ความรุนแรง
ต่อบุคคลที่เห็นต่างทางการเมือง

ทำไมดารานักแสดงที่คุ้นเคยกับกระแสข่าว

ไปสู่หุบเหวของการถูกตำหนิและวิพากษ์วิจารณ์
รวมไปถึงอยากมีโอกาสรับฟังประเด็นโต้เถียง
หรือเห็นต่างของช่อพันนิกากับทาทายังมากกว่าเห็นถ้อยคำแบบนี้
ขณะที่นางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
ที่ไม่ยอมตกกระแสเรื่องนี้ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาระบุว่ารักทาทายัง
เพราะทาทายังรักประเทศไทย
ส่วนคนที่ถูกพาดพิงไปเต็มอย่างพันนิกาวานิช
โศกพักอนาคตใหม่ไม่ขอแสดงความเห็นหรือตอบโต้ต่อประเด็นนี้
โดยเฉพาะการที่สื่อไปนำโพสต์ของนักร้องบางคน
มานำเสนอและขยายประเด็นต่อจนเกิดการแสดงความเห็นยืดยาว
พร้อมยอมรับว่ารู้สึกเสียใจและอึดอัด
เพราะไม่ว่าจะทำอะไรก็ถูกจับจ้อง
ทั้งที่ผ่านมาพยายามทำหน้าที่ในสภาอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะการอภิปรายหัวข้อการปฏิรูปสื่อ

เช่นเดียวกับนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเลขาธิการพักอนาคตใหม่
ที่บอกว่าอยากให้สังคมสนใจการทำงานให้กับประชาชน
และการทำงานในสภาของพักมากกว่า
เพราะตั้งแต่เปิดสภาพักอนาคตใหม่
หยิบยกปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมาหารือ

ที่ไม่เห็นความตั้งใจในการทำงานของพักก็ไม่เป็นไร

อย่าให้ความสำคัญกับกระแสที่ไม่สร้างสรรค์สังคม

เรื่องสำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง
เพราะว่า ผมคิดว่า
ถ้าหากเอาเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้พูดกันบ่อยๆ
มันจะทำให้สังคมเบนความสนใจของสังคมไป

นายทุนผูกขาดกลุ่มไหนได้ประโยชน์
ความไม่ชอบมาพากลอยู่ตรงไหนนะครับ

ในวันนี้มันกำลัง เดินหน้าแล้ว
คือเราไม่ได้มีสภาผู้แทนรัษฎรจากการเลือกตั้งมาหลายปี

เราเป็นคนกำหนดวาระทิศทางของสื่อของกระแสในสังคมได้
อยากจะเชิญชวนกันช่วยกันกำหนดเรื่องที่มันเป็นสาระสำคัญ
ปิดท้ายที่นายภัยศาลพืชมงคล
กรรมการผู้ช่วยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวโดยระบุว่า

การยุให้คนทำร้ายกันอาจมีความผิดทางอาญาได้
เราต้องคัดค้านการสร้างความรุนแรงในทุกรูปแบบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน